อีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะจากที่ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนเมษายน
อบตคนหนึ่งหายตัวไปแต่ว่าล่าสุดเจอแล้วนะคะ
เพราะว่าภรรยาเนี่ยตัดสินใจสารภาพว่าเธอเป็นคนลงมือฆ่าสามีของตัวเอง
พร้อมกับน้องชายของตัวเองค่ะ พนักงานสอบสวนสภท่าใหม่
จังหวัดจันทบุรีคุมตัวนางเบนเจวันไทยเจียและนายวัชรพงศ์ไทยเจีย
สองผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่าฝังดินนายทรงศักดิ์เพิ่มสุขอบตเหย
ในวัย สี่สิบหก ปี เป็นสมาชิกอบตวังใหม่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
โดยมีการนำทั้งสองคนไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ สี่ จุดด้วยกัน
จุดแรกคือบ้านพักที่เกิดเหตุในตำบลท่าใหม่ค่ะ
เป็นจุดที่นางเบนเจวันยิงอบตเหย
ซึ่งนางเบนเจวันให้การนะคะบอกว่าในวันเกิดเหตุ สิบห้า เมษายนเนี่ยสงกรานต์นะ
ทั้งคู่ออกไปกินข้าวกันนอกบ้านแล้วก็กินเหล้ามาด้วยเมากันทั้งคู่ค่ะ
ระหว่างทางกลับเนี่ยมีปากเสียงกันแล้วก็มีโทรศัพท์เข้าตลอดเลย
จนกระทั่งมาถึงบ้านอบตเหยเนี่ยนอนที่โซฟานอนหลับอยู่
นางเบนเจวันค่ะสบโอกาสไปหยิบปืนสั้นจุดสามแปดไม่มีทะเบียนจากห้องนอนมา
เอาหมอนมามือข้างหนึ่งถือหมอนบังเอาไว้ส่วนอีกข้างเนี่ยลั่นไกลถึงสามครั้งค่ะ
ครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยปืนไม่ลั่นนะเหมือนให้โอกาสแล้วนะว่ากลับใจไหมอย่าทำ
แต่สิ่งที่เธอทำก็คือเดินยกมืออธิษฐานต่อรูปพ่อของเธอแล้วลั่นไกครั้งที่สามค่ะ
พ่อจ๋าพ่อช่วยหนูหนูด้วย ถ้าหนูไม่ทำแบบนี้ เขาเขาจะฆ่าหนูฆ่าลูก
พ่อช่วยหนูด้วยนะ ไม่งั้นก็ฆ่าหนูกับลูกอะไรอย่างนี้
ช่วยคือช่วยอะไร ช่วยให้ปืนมันลั่นนะคะ
หนูก็บอกแบบนี้ให้ช่วยหนูด้วยไม่งั้นเขาตื่นมาหรืออะไรเขาฆ่าหนูกับลูกอะไรอย่างนี้
เขาขู่ฆ่าหนูแบบนี้แล้วหนูก็ร้องไห้จริงเลยค่ะ
หนูก็ทำเนี้ยอันนี้มันขึ้นสูงอยู่ หนูก็ทำนี่ หนูก็หลับตา
หนูก็หลับตาแล้วมันก็ดังโป๊ะอะไรยังไม่ดังเปี้ยงอะค่ะ
นี่คือจุดแรกที่เกิดเหตุนะคะส่วนจุดที่สองก็คือแปลงปลูกทุเรียนในตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่ค่ะ
ทั้งนางเบนเจวันแล้วก็น้องชายนายวัชรพงศ์เนี่ยนะคะ
ก็ลากศพของอบตเหยนายทรงศักดิ์เนี่ยนะอืม
โยนทิ้งก้นหลุมลึกกว่าสามเมตร
ซึ่งนายวัชรพงศ์นี่แหละคือคนที่ขับรถแบ็คโฮลฝังศพค่ะ
จากนั้นในจุดที่สามคือหมู่บ้านการเคหะสองในอำเภอเมืองจันทบุรี
เป็นบ้านที่นางเบนเจวันเนี่ยโทรให้นายวัชรพงศ์มาหาอ้างว่าปวดหัว
แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้น้องชายฟัง
แล้วก็คิดหาวิธีนำศพไปฝัง
จากนั้นนายวัชรพงศ์ถึงได้ไปขุดหลุมรอไว้
แล้วก็กลับมาร่วมกันขนย้ายศพออกจากบ้านไปฝังนั่นเอง
ส่วนจุดสุดท้ายคือตลาดเจริญศุกร์ค่ะ
จุดนี้คือจุดที่ทั้งสองคนเนี่ยเอาศพไปฝังเสร็จแล้ว
นางเบนเจวันก็เอาปืนและโซฟาและสิ่งของเปื้อนเลือดทั้งหมด
มาทิ้งถังขยะหน้าตลาด

คนก่อเหตุเนี่ยคือเธอเพียงผู้เดียว
เพราะกลัวว่าฝ่ายผู้ชายจะมีหญิงอื่น
ประกอบกับเรื่องปมที่ดินที่ฝังศพที่แอบไปซื้อ
แล้วก็ปรับพื้นที่เตรียมปลูกทุเรียน
หวังว่าปลูกทุเรียนเสร็จเรียบร้อยจะเซอร์ไพรส์บอกสามีค่ะ
แต่กลายเป็นถูกบุคคลที่สามโทรไปฟ้อง
แอบขายทรัพย์สินที่สร้างร่วมกันมา
กระทั่งทะเลาะกันและถูกขู่ฆ่าพร้อมกับลูกชายวัยเก้าขวบ
ถึงได้ตัดสินใจเกาะเหตุนี้ขึ้น
บอกว่าน้องชายไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเพียงแค่ช่วยเหลือเธอเฉย
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานางเบนเจวัน
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นทำลายศพ
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายค่ะ
ส่วนนายวัชรพงศ์ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันปิดบังอำพรางซ่อนเร้นทำลายศพ
ซึ่งวันนี้จะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดจันทบุรี
และคัดค้านการประกันตัวด้วย
จริงประเด็นปัญหามันก็เล็กน้อยนะ
เป็นเรื่องในครอบครัวเป็นสามีภรรยากันน่าจะเคลียร์กันได้

ยังไงก็มีทรัพย์สินเป็นของทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ